กับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว
สามสิบนาทีก็จะมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ

ผมว่ารีบอัปเดตกันก่อนดีกว่ากับ

ซึ่งก็สร้างผลกระทบเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะตอนนี้ก็มีความคืบหน้าในหลายส่วนด้วยนะคะ
แต่ว่าเล่าย้อนเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังไปว่า
โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกนี่คือบริษัทมิงตี้
เคมิคอลจำกัดนะคะอยู่ในซอยกิ่งแก้ว๒๑หมู่๑๕
ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เวลาตีสามยี่สิบคุณชนะ
ภาพนี้อย่างกับระเบิดแบบเหมือนในสงครามเลย
ใช่ค่ะดิฉันถามเพื่อนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงดังสนั่นมากแบบดังผิดปกตินะคะ
จนสุนัขเองก็ตัวสั่นเลยนะ
ผลกระทบเนี่ยทำให้ตัวอาคารของโรงงานได้รับความเสียหาย

ว่ามูลค่าความเสียหายเป็นพันล้านบาทเลยค่ะ
ผมว่ามาเช็คกันดีกว่าว่าตอนนี้อัปเดตเป็นอย่างไรกันบ้าง
เมื่อประมาณไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับ
ล่าสุดของล่าสุดจริงนายสมศักดิ์แก้วเสนานายอำเภอ บางพลี
สั่งอพยพประชาชนในระยะรัศมีห้ากิโลเมตรแล้วนะครับ
ซึ่งประชาชนตอนนี้ทั้งในโลกโซเชียลที่เขาแชร์กันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเขาก็รีบที่จะกระจายข่าวสารกัน
ให้รู้กันให้หมดในระยะประมาณห้ากิโลเมตรอย่างที่เห็น
ใช่ค่ะก็ออกจากพื้นที่เสี่ยงไปก่อนนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
มีเหตุระเบิดปะทุขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ
เนื่องจากว่ามีสารเคมีเกิดรั่วไหลออกมา
ที่กำลังฉีดน้ำสกัดเพลิงก็ถูกไฟคลอกทั้งตัว
ได้รับบาดเจ็บสาหัสสามรายและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งราย
ครับก็เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บทั้งสามนะครับถูกลำเลียงส่งรักษาที่โรงพยาบาลสนามอบตบางพลีใหญ่จำนวนสองราย
และถูกส่งโรงพยาบาลรามาสมุทรประการอีกหนึ่งรายนะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็เร่งที่จะช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น
แล้วล่าสุดในตอนนี้ก็มีคำสั่งเพิ่มเติมให้ทีมกู้ภัยถอนกำลังออกมาด้วยเช่นกัน
ค่ะเพราะเห็นว่าตอนนี้เพลิงไหม้ที่ตอนนี้กำลังลุกลามไปกันใหญ่
อาจจะไปใกล้กับที่เก็บน้ำมันนะคะซึ่งเป็นเชื้อเพลิงใหญ่เลยทีเดียว
เรื่องนี้ความคืบหน้าติดตามกันต่อได้ในข่าวเย็นไทยรัฐรวมถึงไทยรัฐนิวโชว์กันด้วย
ล่าสุดตอนนี้เขาเตรียมฮอไว้แล้วนะเพื่อจะช่วยร่วมกำลังเพื่อดับเพลิงให้ได้นะครับ

คุณผู้ชมฮะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงที่เขามีการประกาศออกมาเนี่ย
หลายที่ที่เป็นแคมป์คนงานได้รับผลกระทบเพราะว่าทางภาครัฐเขาสั่งให้ปิดแคมป์ถูกไหม

ทีนี้ทางภาครัฐเขาก็มีมาตรการออกมานะครับที่จะชดเชย ในเรื่องการเยียวยาแล้วก็หลายคนที่ว่างงานในตอนนี้
ไปดูมาตรการหน่อยนะครับว่าเขาจะมีการเยียวยาแรงงานเหล่านี้อย่างไรกันบ้างครับ
เนี่ยฮะตอนนี้นะครับทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยได้รวบรวมเอกสารข้อมูลนะครับที่ได้จากสถานประกอบการและเตรียมเยียวยานะฮะ
โดยจะจ่ายเงินสดให้เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกก็จะจ่ายในทุกห้าวันจากเดิมที่จ่ายให้เป็นรายเดือน
เป็นเงินเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างที่ได้รับนะครับโดยจะไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทคือเงื่อนไขเนี่ยมันก็มีอยู่หลายประการอยู่เหมือนกันนะคุณชิสา
อย่างที่สองค่ะคือรวบรวมแบบขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานหรือสปส สอง ศูนย์ หนึ่งทับเจ็ดเนี่ยค่ะส่งให้ทางสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ข้อสามนะคะสำนักงานประกันสังคมก็จะวินิจฉัยแล้วก็จ่ายประโยชน์ทดแทน ครับและนอกจากนี้นะครับก็จะมีการตัดจ่ายประโยชน์ทดแทนทุกวันศุกร์ด้วย อย่างต่อมาครับจ่ายเงินในทุกวันจันทร์นะครับโดยผู้รับมอบอำนาจของบริษัทจะนำหลักฐานมาขอรับเงินสดที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะคุณชิสานะ ค่ะ ใช่ค่ะคือเรื่องนี้ทาง
ดูเราคู่กัดสะบัดข่าวเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมกรี๊ดสนั่นกลางสี่
เลยนะคะ พระเอกลิเกมาขายขนม ยังไงยังไง
บอกเลยว่ายอดขายสุดปังกลับมาตามต่อชัดๆในคู่ กัด สะบัด ข่าวคู่ กัด สะบัดข่าว สวัสดีครับมาพบกับผมณชาติ
ในช่วงสะบัดมุกกระตุกต่อมหายามบ่ายแบบนี้นะครับ
เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับ
คลิปนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่มีธุระไปไหนมาเล่นด้วยกันก่อน

จ้องจอไม่ไปไหนเลยนะครับเจ้าอึงอ่าง
แบบว่า หิวแล้วน่ะ โห จับมดทุกตัวไม่มีพลาด
แต่ก็แพ้จนได้นะครับ
แม่นชาติอยากรู้จริงครับว่า
เอ่ยปากชวนเจ้าอึงอ่างยังไงถึงยอมมาเล่นด้วย
สงสัยจะหิวกินพริกแทนก็ได้
มาต่ออีกคลิปครับบอกให้เลยว่าอย่ามานั่งกินตรงนี้
เอออย่าพึ่ง

เห็นไหมล่ะครับโดนแย่งไปแล้วหนึ่งชิ้น
งั้นกินต่อได้ครับ

ขออีกสักชิ้นเถอะ

นั่นมีจุ๊บด้วยหนึ่งฟอดใหญ่
เล่นเอาทั้งจุกทั้งดึงยัง

ไม่รู้
น้องอึงอ่างและพี่ช้างคงหิวแล้วครับ
ถึงไม่ยอมห่างเจ้านายไปไหน
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

เออแต่ถ้าอยากฮามหานาชาติ

ติดตามกันได้ทุกวันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ดูเรื่องราวของการละเล่นโบราณกันบ้างนะคะ

อยากเล่นมากมากซะจนเป็นแบบนี้แหละค่ะ

Oh my god.
ไงทำไมมันออกมาอย่างนั้นแล้ว

ไม่รู้กาลเทศะอะไรเลย

ถูกต้องเสื้อผ้าของเราให้มันรัดกลุ่มเหมาะสมกับกิจกรรมนั้นนะ

คือบางทีกางเกงในมันจะมีขอบยางยืดใช่ไหม

เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรานั้นดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่อายใคร
ถ้าขาดมันไปแล้วนั้นเราจะรู้สึกวิว
มันก็บางทีรู้สึกดีแต่อย่าไปทำเลย

ไปเรื่องต่อไปคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของนักรบโบราณของไทยที่เปลี่ยนหน้าที่จากการออกรบ

โยกย้ายโยกย้ายครับ

แงนแงนแงนแงนแงนแงนแงนแงนแงนแงนแงน

แทนที่จะแบบทะดำทะดำทำทำ

น่ารักนะเออน่ารักอยู่แล้วคุณขอบคุณมาก

เป็นกลุ่มที่รับจ้างงานแสดงอยู่แล้วเป็นกลุ่มโชว์เห็นไหม
เขาก็แต่งตัวแบบนักรบไปโชว์ตามที่แต่
เดี๋ยวอะไรอะอะไร

เริ่มสงสัยแล้วว่าเขาใช่ผู้ชายจริงหรือเปล่าคะ คุณชนะช่วยบอก
ผู้ชายทั้งนั้นแมนหมดแต่เรื่องเนี่ย

มาสร้างความสนุกสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนที่เขาดูคลิปที่ติดตามพวกเขาอยู่
เออขำ โอ้ดีดีได้ความบันเทิงกันไป ค่ะ จริงครับ
คุณชนะเล่าเรื่องของนักรบโบราณสายแว้นแล้วนะคะ
คราวนี้มาดูเรื่องของพี่วินมอเตอร์ไซค์สายห้า
มีให้คุณผู้ชมได้ชมกันเพราะว่าพี่วินกลุ่มนี้โอ้โห
โด่งดังในโซเชียลแบบนี้เลยล่ะค่ะ
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาด ให้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินผู้ชาย

จะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว

บสตรีม
ข้าคือยมมาทูตมารับตัวเธอ
เดี๋ยวเฮ้ยคุณคุณกรี๊ดอะไรอะ

เสียงกรี๊ดมาเลย ถูกต้องแล้วเพลงร็อกที่มันกระแทกใจจริง
แต่เดี๋ยวเป็นมาเป็นไปยังไงกับวงนี้
ที่มีแต่พี่วินทั้งนั้นเลยคุณชิสา คงว่าง หยอกเล่น เป็นกิจกรรมของพี่ เออ
วินกลุ่มนี้คุณชนะค่ะเห็นแบบนี้แล้วก็รู้เลยว่าขับวินมอเตอร์ไซค์ ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาก็ไม่คิดสนุกแบบนี้นะเอาภาชนะเอาถังกระมังหม้อ
ผมชอบพี่วินผู้หญิงดูมีอินเนอร์มีอารมณ์ร่วมได้ดีจริง

เพราะฉะนั้นทีมงานของเราคู่กัดสะบัดข่าวขอไม่รอช้า
รีบติดต่อไปถามพี่วินมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้
แล้วก็ได้ทราบถึงสาเหตุว่าทำไมทำไมพี่เขาถึงมาจัดวงดนตรีทิพย์แบบนี้ครับ
สวัสดีครับ คุณชิสาคุณชนะครับ
และแฟนๆรายการคู่กัดสะบัดข่าว
ผมนายสุพิษชูเลิศหรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าวินดาว
สาเหตุที่ผมทำคลิปออกมาสนุก

เวลาว่างผมก็จะชวนเพื่อนพี่
ที่ทำให้รายได้ของแต่ละคนมันลดลงในตอนนี้
ได้มีรอยยิ้มได้มีความรู้สึกดีและมี

ต้องแล้วค่ะมากันหมดวินเลยมั้งนั่น
ใช่โอ้โหมาทักทายแฟนคู่กัดสะบัดข่าวด้วยครับ
แถมยังท้าคุณชนะให้มาโชว์เอวพริ้วของเขานิดนึง
ผมติดนิดเดียวผมต้องนั่งอ่านข่าว
ถ้าผมยืนอ่านนะผมเต้นให้เอวติดไฟเลยคอยดู
เอาเอาเอาเอา
แต่ถ้าใครอยากจะไปชมความบันเทิงของพี่วินกลุ่มนี้เห็นไหม

สนุกสนานจริงนะฮะเป็นคลิปที่น่ารักมาก
ที่เขาใช้ชื่อภาษาไทยว่าวินมหาดไทยพี่วินดาวมหาดไทย
แล้วหนูว่าใครที่อยู่แถวนั้นก็ไปใช้บริการกันนะ
นะคะก็เบิกบานกันไปในยามนี้
ผมแนะนำให้หนึ่งเพลงคุณไปจัดเลย
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างพอแล้ว

ไปดูเรื่องของความหัวร้อนกันหน่อย
เรื่องของความหัวร้อนบนท้องถนน
ให้ดูเนี่ยเพื่อจะได้เผลากันนะ
แล้วไม่ได้มาว่าใครหรือตำหนิใครนะฮะ
แต่เรื่องของเรื่องมันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่ง
ดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันบนท้องถนน
ค่ะอะดูคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า

ได้ไปแจ้งความ อยู่กองพันไหน ฮะตัวปลอมเปล่าทหารน่ะ กองพันไหนก็ได้ กองพันไหนก็ได้ ไปไม่ต้องไปถือสา
ดูสติ๊กเกอร์กูข้างหน้า ไป ไม่ต้อง
ไม่ถือซาขอโทษ มึงอะไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเดี๋ยวกูจะ
โต้เถียงกันมีเรื่องมีราวกันแบบนี้นะครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์กันมาคู่หนึ่งนะฮะมาเจอกับคนที่ขับรถเก๋ง
เขาบอกว่ารถเก๋งอาจจะขับปาดหน้ามาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่เหมือนกับว่ามีการบีบแต่เตือนกันออกไปมีเสียงแตรแล้วลักษณะเหมือนกับขับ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
ผัวเมียที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะ

ยังทะเลาะกับชาวบ้านแถวนั้นที่เขามาดูเหตุการณ์แล้วมาถ่ายคลิปไว้ด้วย

อ้าวทีนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
เกิดขึ้นที่สนพญาไทยนะคะ
หลังจากที่ชายคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับเมียเนี่ย
ขี่รถไปรอที่สถานีตำรวจพญาไทย
ไปตามคำท้าของชายที่ขับรถเก๋งอะ

เออก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

อารมณ์แต่ละคนมันก็โมโหก็โกรธแหละ
คนขับขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็บอกเขาก็โมโหเหมือนกันนะ
เออแต่ก็ต้องพยายามระงับอารมณ์เอาไว้นะ
เพราะว่าถ้าหากว่ายั้งสติไม่ได้เนี่ย
ใช้กำลังลงไปโอ้โหไม่รู้ว่าจะเกิดเดือดร้อนอะไรขึ้นอีก
ให้มาดูเนี่ยนะไม่ได้มาต่อว่าใครทั้งนั้น

แต่ให้ดูเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมดูเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรกันตามท้องถนน
มีสติเถอะครับแล้วมีน้ำใจให้กันดีที่สุด
ใจเย็นแล้วกันนะเหตุร้ายจะกลายเป็นดี
อันนี้มาเตือนกันเนอะเพราะเราใช้รถใช้ถนนกัน
มาดูเหตุการณ์นี้เหมือนกันคุณแม่เอง

แล้วหายใจลึก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น หรือว่าหรือว่า หายใจลึก
ยังใจเย็นอีกสามเดือนรอก่อน
ยังไม่มา ใจคอไม่ค่อยดี
แต่งานนี้เนี่ยต้องกุมขมับและหายใจลึก
เพราะว่าลูกเนี่ยอาสาซักผ้าให้
เหมือนจะเป็นเรื่องดีแต่มันเป็นแบบนี้มันไม่ดีเลยค่ะ
คุณชนะคุณเข้าใจฉันหรือยัง เออ เนี่ยยัง

ลูกช่วยแม่ซักผ้าลูกซักทุกอย่าง
โทรศัพท์ ไอแพด

หาย หายหายหายจากจากที่เก็บ
โอ้โห

โอ้โห แล้วมีอะไรมีทอง
มีอะไรตั้งหลายอย่างอะลูกซักผ้ายังไงให้เสียหายหลายแสน ซักอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะคุณชนะ คือเรื่องของเรื่องคุณไปคุณ
บอกลูกเหรอบอกว่าเอาลูกเอ้ยถ้าจะซักก็ซัก
ให้หมดเลย หมดจริงๆหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย มันต้องต้องทำยังไงอย่างเงี้ย โอ้โห เอางี้อุป
กรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ท่าน
เด็กเขายังไม่รู้ภาษีภาษาเก็บให้
ลมือเด็กไว้ก่อน ถูกต้องแล้วถ้าเกิดปล่อยประละสายตาไปแม้แต่นิดเดียวคุณอาจจะไม่เหลืออะไรแบบ
นี้เลยนะค่อยเคลียร์กันนะคะคุณแม่ขาดิฉันเข้าใจค่ะ ไปดูเรื่องราว
ของคุณพ่อบ้านกันบ้างดีกว่าเรื่องราว
ของการเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะขอเงินเมีย เมียวิ่งมานู่นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจะขอเงินจากเมีย

ลองดูซิว่าจะขอยังไงถึงได้เงินจากเมีย

อ๋อ บอกว่าวันนี้ไม่ต้องไปซื้อผ้าอนามัยให้โบแล้วนะ

โอ้โหรีบควักอย่างไวเลย

มันหมายความว่ายังไงคะกับบาลาซุ่มเนี่ยค่ะ
คำว่าสบาระฮึ่มเนี่ยนะมันก็เป็นไปได้หลายอย่าง

ใช่เป็นเรื่องของการกระทำ

ที่จะทำให้คุณเมียนั้นมีความรู้สึกสุขสรรค์

ให้คุณเมียนั้นรู้สึกผ่อนคลาย
ก็เป็นการนวดแบบสบาระฮึ่มเป็นการนวด
ชุดใหญ่ จะไปหาการนวดแบบสบอลละฮึมได้ที่ไหนคะ แต่คำถามเกิดขึ้นว่าทำไมต้องร้อยยี่สิบ คือมันแล้ว เออนั่นสิ
แต่รุ่นจริงผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกแต่๑๒๐บาท
มันมันไปตีความได้หลายอย่างแต่ก็แล้วแต่คนนะมันจะมีแบบเป็นร้อยพอดี

ทีนึง ก็แล้วแต่คุณไปจัดหากันแล้วกันในร้านสะดวกซื้อมันมีหลาย เพื่อนคนนี้อีกแล้ว
ลักษณะมันเป็นยังไงคะ แต่ถ้าร้อยยี่สิบบาทผมว่า

เองใครจะสะบันละฮึ่มแล้วดีก็ทำกันไปไม่ว่ากันนะ
แต่เรื่องราวของความรู้สึกเบื่อผัวเบื่อเมียเนี่ย

เบื่อแล้วต้องนึกถึงสิ่งดีที่เคยทำร่วมกันแล้วเราจะหายเบื่อ

แต่เรื่องของเรื่องเราไปเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลก

เรื่องของเฮ้ยขายเมียเก่า

มันหมายความว่ายังไงกับการขายเมียเก่า

นี่เลยครับพาไปที่ร้านนี้
ร้านขายเมียเก่า

เดี๋ยวคือชื่อน่ะแปลกจริง

แล้วร้านเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนสายเอกตำบลทานเกษ
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี

ป้ายมันมันชี้ชัดไปอย่างนั้นแต่ทำไมทำไม
เป็นข้าวของเครื่องใช้มีเตียงมีที่หัดเดินยังไง

เขาบอกว่าเป็นร้านที่จะขายอุปกรณ์มือสอง
ในการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยอย่างเก้าอี้รถเข็น
เตียงผู้ป่วยโต๊ะคล่อมเตียงหรือว่าเครื่องวัดความดัน
มียันถังออกซิเจน โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
เนี่ยครับแล้วเนี่ยเขามีอะไรต่างแปะเอาไว้
เมียงหมายความว่ายังไง นั่นน่ะสิ มีคำอธิบายด้วย
เอางี้เราไปถามกันดีกว่าก็คือคู่สามีภรรยาเจ้าของร้าน ค่ะ
เล่าว่าเปิดร้านมานานแปดปีแล้ว อุปกรณ์ส่วนใหญ่จะประมูลมาจากโรงพยาบาลของรัฐ
เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานมาประมาณสักสิบปีทางโรงพยาบาลของรัฐจึงจะ
ทำการจำหน่ายออกไง คู่สามีภรรยาคู่นี้เขาก็ไปประมูลมา ค่ะ
แล้วก็นำมาซ่อมแซมให้สภาพมันใกล้เคียงกับของใหม่มากที่สุด
ก่อนที่จะนำมาขายในราคาที่ถูกกว่าของใหม่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันประหยัดไปเยอะ
มันเหมาะกับคนที่มีทางเลือกน้อยที่มีงบประมาณต่ำก็สามารถมาหาซื้อได้นะจ๊
ซ่อมแซมสวยงามน่าใช้เป็นของใหม่เลยนะ

ทีนี้ไปถามเรื่องของการตั้งชื่อบ้าง
ทำไมชื่อว่าขายเมียเก่าอะเอาจริงยังไงคุณพี่
แต่ที่ตั้งชื่อแบบนี้อันดับแรกเลยคือดึงดูดใจดึงดูดสายตาลูกค้าก่อนเลย
แล้วก็ต้องการจะสื่อความหมายถึงสิ่งของที่ใช้ร่วมกันมาแล้วก็มีความผูกพันกัน ครับ
ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็มีประโยชน์

รายละเอียดยังไงนะไปฟังพี่เขาพูดเองเลยค่ะ
เราจะบรรยัติขึ้นมาเป็นนิยามของเราเองอะ

นั่งด้วยกันมากอดกันมา
เออ เป็นแบบเครื่องวัดความดันก็สอดไปด้วยกันไหม
ลามกดีไหมไม่ใช่ลามกลามกได้ตังค์
เป็นแนวคิดผิดแผกแปลกแนวนะคะ
ก็ให้นิยาม ทำให้เกิดไอเดียการขายได้ค่ะ

ใจแล้วเตียงเนี่ยก็เหมือนกับว่าเคยร่วมนอนกันมา

ก็เคยนั่งด้วยกันมา ใช้ร่วมกันมา
เครื่องวัดหัวใจ ก็เคยวัดด้วยกันมา
เคยใช้เครื่องวัดความดันถือว่าเป็นของที่คุ้นเคยกันอย่างนั้นแหละ
เนี่ยฮะลองติดต่อไปได้นะเผื่อใครอยากจะขายเมียเก่า
เฮ้ยไม่ใช่ขายพวกของเก่าหรือไปซื้อของพวกนี้
นี่เข้าไปในแฟนเพจนี้เลยค่ะ ร้านขายเมียเก่าพระพุทธบาทสระบุรีนะคะ ครับ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะเขาทำความสะอาดซ่อมแซมเห็นไหมฉีดแอลกอฮอล
ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะก็เป็นทางเลือกนะ
สำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดในค่าใช้จ่ายในส่วนนี้
เพราะว่าการดูแลผู้ป่วยใช้เงินเยอะจริงถ้าตรงนี้ประหยัดได้แล้วช่วยเราได้ก็ดีเหมือนกันนะคะ
เอาล่ะไปถึงเรื่องราวของการขับรถหน่อย
ไปเจอกับสี่แยกไฟแดงถามหน่อยสิคุณชิสาคุณจะเจอกับอะไร

ใช่ถูกต้องต้องเจอไฟแดง
เหนือจากการเจอไฟแดงเจอเหล่าบรรดาใครต่อใครที่เขามาทำอาชีพแถวนั้น
มีขายพวงมาลัยมีคนเช็ดกระจกมีขายผลไม้
ยังไม่พอยังแปลกไม่พอที่จะออกรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเรา

เจอกับคนคนนี้โอ้ยบอกเลยว่ากรี๊ดกราดเลยล่ะฮะ
ขออภิวัน วอนไว้ กราบด้วยหัวใจ จริง
จริง พี่น้อง มวลญาติชายหญิง ให้รวย ทุกสิ่งทรัพย์สิน เหมือนผมมาเสี่ยงเสียมสี
วอนท่าน ผู้มี ทักษะเพียงช่วยชูชุบ อุปการะ กับศิลปะ ท้องถิ่น
ปรบมือดัง แทนอรรถรส เหมือนเป็นของโปรด ศิลปิน
จบแบบแบบแบบแบบแบบเชิดสิงโต
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไปโชว์ในวิกลิเกแล้วเหรอคะ?
คือนายสุรษัทหรือว่ามัดบุญปลุงอายุ
ห้าเอาไปยี่สิบหกปี คนนี้อายุยี่สิบหกปีเขาบอกว่าเสียงหวาน ค่ะ
หวาน เนี่ยฮะเขาอยู่ตรงนี้กลางสี่แยกแบบนี้ ค่ะดิฉันเชื่อค่ะ
เพราะว่าไปเจอกับพิษโควิดสิบเก้า งานที่เคยรับเอาไว้ถูกยกเลิกหมดเลย
จากรายได้วันละเป็นหมื่นนะ มันหดแห้ง ไม่เหลือสักแดงเดียว
เห็นใจค่ะกระเป๋าเงินเริ่มเปลี่ยวจึงคิดพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ทำยังไงคะ ไปชวนคุณแม่มาขายขนมกรอบเพียงหวังเพื่อจะได้เลี้ยงปากท้องของครอบครัว
ธรรมดาเถอะค่ะ ธรรมดาเถอะค่ะ ทำไม
ก็อยากจะอ่านเป็นลิเกบ้าง มาขายตรงนี้ครับสี่แยกไฟแดงตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
พอขายอยู่กลางสี่แยกแบบนี้คนผ่านไปผ่านมาเห็นอ้าวไม่ใช่แค่แวะซื้อ ถ่ายรูปเซลฟี่กันด้วย
บางคนถึงขั้นลงรถลงมาเลยนะแล้วก็มาพูดคุยให้กำลังใจแบบนี้เออมีความสุขกันไปนะ
ก็แหมแต่งตัวมาเต็มยดแบบนี้มันก็ช่างเยาวยวนใจแม่ยกเลยค่ะ

เป็นห่วงอยู่อย่างเดียวอะไรคะเนี่ยฮะขับไปขับมาไอ้เพชรที่อยู่ตามตัวเนี่ยนะฮะ

มันจะแวววาวจนส่องลูกตาคนขับผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะสิครับ
ก็นั่นแหละถึงเป็นจุดขายของเขาไง

จะได้จอดลงมาเออทักทายซื้อหากันหน่อยนะ

ทำมาหากินนะคุณผู้ชมก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์แบบนี้

ขายถูกนะถุงละยี่สิบบาทเองผ่านไปผ่านมาก็ลองไปแวะ

คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของการฉีดวัคซีนกันไหม

เพราะว่าเราเองเนี่ยก็มุ่งหวังนะครับว่าจะให้
ทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนไปตามเป้าหมาย
ถูกต้องอยากให้ครบทุกคนอยากให้ได้มากที่สุด
เอ้าแต่อย่างนี้เรื่องของการฉีดวัคซีนมันมีหลายมุม
เดี๋ยวจะให้ดูมุมนี้
เป็นมุมของการลุ้น

เนี่ยฮะที่จังหวัดกระบี่มีคนแชร์คลิป
เสียง ลั่นเลย ร้องแล้วร้องแล้ว ที่เห็นอยู่เนี่ย
คือเจ้าหน้าที่อสมนะเขาเป็นเจ้าหน้าที่หน้าด่าน
ที่อำเภอเขาพนมโอ้ยร้องร้องร้อง
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นอสมประจำตำบลโคกหาร

ทีมพยาบาลมาเลยช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่
ก็ยังไม่หายกลัว ก็ต้องจับตัวไว้ล่ะค่ะ
แล้วทำยังไงดีรู้ไหมทำไงฮะในเมื่อไม่หายกลัว
เอาผ้าขาวม้ามัดแล้วพันลูกตาตรงนั้น

งั้นเถอะ เออเผื่อว่าเจ้าตัว

ยังยังยังเอาล่ะ โอเคโอเค นี่ล็อกไปก่อนเหรอ

ยังยังยังยังโอ๊ยอะไรจะขนาดนั้น
คนมันกลัวคุณชนะนะ

เสร็จหรือยังคุณชนะเคยได้ยินคำกรีดร้องแบบนี้บ้างไหม

ตอนนั้นสมัยเด็กฉีดมาที่แก้มก้น

อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ

ยังไงสู้นะคะเป็นกำลังใจให้

เป็นภาพน่ารักระหว่างคนไข้ผู้สูงอายุกับพยาบาล
พยาบาลทำงานหนักใช่ไหมเนี่ยเขาก็บ่นว่า
เฮ้ยเหนื่อยปวดหัว
เกิดอะไรขึ้นคะคุณยายได้ยินคุณผู้ชม
และสิ่งที่คุณยายทำนั่นก็คือ
I'm losing my mind. กันและกัน
ถูกต้องคุณพยาบาลก็ดูแลคุณยาย

คุณยายก็แบบบีบนวดให้เบา
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะ
คุณยายบอกกับคุณพยาบาลว่า
อยากดูแลพยาบาลบ้าง

ทราบซึ้งใจแล้วในคนมาคอมเมนต์เยอะแยะเลย
ชื่นชมทั้งสองคนเลยนะคุณชนะ

อย่างนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้และกันเห็นภาพดีแบบนี้

ไม่ว่าจะเรื่องของการฉีดวัคซีนอะไรมาเล่าให้ดู
มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งในเรื่องของข่าวนะ
ที่มาเล่าว่าเป็นเรื่องของมุมสนุก
เป็นมุมขำแต่บางเรื่องที่เป็นเรื่องจริงจัง

ถูกต้องอย่างคราวก่อนที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปว่า
มีโครงการที่รับผู้ป่วยไปรักษาที่ภูมิลำเนาใช่ไหมคะ
ตอนนี้เริ่มมีการทยอยกลับกันไปบ้างแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแต่ละที่กันหน่อยค่ะ
รถตู้ของอบจนครราชศรีมานะคะ
มารับครอบครัวผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่ปฐุมธานี
กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสริงสางที่โคราช
นี่ก็เป็นบรรยากาศเป็นภาพคลิปที่ส่งมาให้ดู

ครอบครัวนี้นะคะเป็นคู่สามีภรรยาแล้วก็มีลูกชายอีกสองคน
ใช่ค่ะคือคุณพ่อเนี่ยตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า

ส่วนภรรยาและบุตรชายสองคนอยู่ระหว่างการรอผลตรวจ
เขาบอกว่าไม่มีที่กักตัวรองรับโอ้น่าเห็นใจจริง
ทั้งหมดจึงขอความช่วยเหลือนะครับ
ให้พากลับมารักษาและกักตัวที่บ้านเกิด
ซึ่งถือว่าเป็นเคสแรกของจังหวัดนครราชศรีมานะครับคุณชิสา

มาที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้าง
สมาคมกู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชรค่ะ
นำรถตู้มารับผู้ป่วยโควิดที่ไม่มีเตียงรักษา
แล้วก็กลุ่มเสี่ยงสูงที่ไม่มีสถานที่กักตัว
เพื่อนำกลับไปรักษาตัวตามโครงการ
คนกำแพงไม่ทิ้งกันรับกลับบ้านมารักษา
ครับภารกิจเมื่อวานนะฮะ
ได้เข้าช่วยเหลือและทำการช่วยเหลือผู้ป่วย
และผู้ที่สัมผัสในกลุ่มเสี่ยงสูง
รวมทั้งหมดสี่รายจากในกรุงเทพและปฐุมธานีครับคุณชิสาครับ
สำหรับคนที่มีภูมิลำเนาในบัตรประชาชนอยู่
จังหวัดกำแพงเพชรแต่ติดโควิดสิบเก้าที่กรุงเทพหรือปริมณฑล
หากต้องการกลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนาบ้านเกิด
ก็สามารถแจ้งได้ที่สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนทั้งหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้เจ็บป่วยด้วยนะคะ
คนในครอบครัวเราสักคนหนึ่งเป็นอะไรไปดิฉันเชื่อว่าคนอื่นก็ทุกข์เหมือนกัน
ถูกต้องครับ นะคะให้กำลังใจดูแลตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ไปนะคะเอาล่ะเปลี่ยนบรรยากาศ
มาดูเรื่องราวของคนมีบุญกันบ้าง คนมีบุญเนี่ยเขาว่านะอยู่ดีนะบุญหล่นทับก็มีเหมือนกัน ยังไง
หนุ่มคนนี้คุณชนะเขาก็ว่าเขาก็ใช้ชีวิตมาตามปกติ
แต่จู่อยู่ดีวันหนึ่งโชคดีเหมือนบุญหล่นทัพเลยค่ะ
นี่ต้องบอกเลยว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยบางทีปลูกเพราะใจรักนะแต่อยู่ดีเอ้าใครจะไปรู้ว่าต้นไม้ที่ปลูกนี่มันเป็นต้นไม้นำโชค

เป็นต้นไม้ที่เป็นที่ต้องการนะแววเศรษฐีมาเยือนถึงบ้านแล้วค่ะสำหรับคุณพี่คนนี้คุณชวลิตวงเจริญอาภรณ์เป็นชาวบ้านวังกระแจอำเภอเมืองตราด
พี่แกบอกทั้งงงทั้งแปลกใจเนี่ยต้นนี้ฟิโลหูช้าง

แกปลูกมานานสิบปี นะคะจู่วันนี้เจ้าฟิโลหูช้างเกิดแตกใบออกมาเป็นใบด่าง

เออแล้วที่แปลกใจคืออะไรรู้มั้ยต้นพันต้นเดิมที่ปลูกไว้เนี่ยมันคือเขียวทั้งต้นอะ
แต่ว่ามีแค่ต้นนี้ต้นเดียวที่แตกใบออกมาเป็นแบบด่างอย่างนี้
เอาฟังเสียงพี่เขาเลยค่ะ
มันเริ่มด่างตั้งแต่ใบเนี่ยมันเริ่มด่างน้อยๆก่อนนะฮะ
เราบอกกับแม่เขาว่าไม้เนี่ยมันจะด่าง แม่เขายังว่ามันจะเป็นที่ เป็นที่แดดเป็นที่ไรเปล่า
บอกว่าไม่รู้เนี่ยแล้วมันก็เริ่มด่างมาเรื่อยจนกระทั่งเนี่ยด่างทั้งใบ
โอ้โห แล้วยังไงต่อรู้ไหม พี่แกเนี่ยก็ถ่ายรูปแล้วไปแชร์ลงในโซเชียลปรากฏว่ามีคนที่นิยมไม้ด่างเนี่ยนะติดต่อเข้ามาขอซื้อ สองพันสองพันสองพันสองพันเอาไหมเฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้ โอ้โห สองพันเหรอถูกไปหรือเปล่า
ไม่ได้เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ยอมขายเดี๋ยวขอเลี้ยงไว้แบบนี้ก่อนเพราะมันแปลกดี

เขาบอกว่าเลี้ยงมาตั้งสิบปีมาด่างตามเทนเอาช่วงนี้พอดิบพอดี

เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนคนซื้อหุ้นอะคุณผู้ชมแล้วคุณก็เก็บเอาไว้นานใช่ไหม

มันในช่วงที่แบบว่าพุ่งสูงพุ่งปรี๊ดพอดี

เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าต้นนี้จะราคาจบลงที่เท่าไหร่
โอ้โหแล้วต้นใหญ่กอใหญ่ด้วยนะ

เขาอาจจะโชคดีจากการปลูกต้นไม้ก็ได้

เอาเนี่ยรักอะไรชอบอะไรก็อดทนดูแลมันไป
บางทีวันหนึ่งมันจะให้โชคให้เงินกับเราแบบนี้ก็ได้
ครับ ค่ะถูกใจกันไปคุณผู้ชมสำหรับคนที่ชอบต้นไม้

มีหลายท่านที่เป็นแฟนประจำส่งมาพูดคุยกันเยอะแยะมากมาย

เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเราเนี่ยนะฮะกรวดน้ำหลังทำบุญ
แต่ว่ากรวดน้ำแบบธรรมดาเดี๋ยวโลกมันจะไม่จำ

เอาล่ะคุณผู้ชมมาตามต่อกันชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้กลับมาเติมบุญกันดีกว่า
เลยจะเต็ม โอ้ยบุญนะไม่ใช่น้ำมันคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ
เขาว่ากันว่าการที่จะทำบุญต้องเน้นหน่อยเอาแบบบุญท่วม
ต้องทำยังไงล่ะคะ เรามีวิธีไปดูเลยฮะ
โอ้โหมันทำได้ที่ไหนอย่างนั้นน่ะ

แต่ว่ากรวดน้ำถังใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเพิ่งเคยเห็น

คุณดูพระสิคะพระทั้งสามรูปมันยังหันมามองเลยอะ

วันนี้เราจะลาไปด้วยภาพคลิปน้องเหมียวขอกินนมวัวค่ะคุณชนะ

แปลกดีเหมือนกันนะเอาคุณผู้ชมฮะแล้วอย่า
ลืมติดตามข่าวเย็นไทยรัฐนะครับพี่เบิร์ตกับพี่กระเต้นรอคุณ
ผู้ชมอยู่ช่วงนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ